แล้วเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูวินาทีชีวิต
แล้วก็วินาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมดรวันชัย
ไม่ให้ทำในสิ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้น
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณวิมลวันธรรมพักดี ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เกาะติดบรรยากาศตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงครึ่งที่ผ่านมาที่โรงแรมสุภาพ

บริเวณที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะเป็นจุดเกิดเหตุที่ดรวัญชัยนั้นใช้ปืนยิงที่ศีรษะของตัวเอง
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าเสียชีวิตหรือไม่
ซึ่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะเพิ่งที่จะเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ในขณะนี้นะคะ
จะเห็นได้ว่าการเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนั้นตั้งแต่จุดแรกนะคะที่ทางด้านของดรวัญชัยอยู่ภายในรถ
แล้วก็ออกมานอกรถรวมไปถึงเข้าไปบริเวณด้านหลังเพื่อที่จะใช้ปืนนั้นยิงตัวเองค่ะ
ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นบริเวณด้านลานจอดรถของโรงแรมสุขภาพที่เกิดเหตุที่ดรวัญชัยดะในตโมนุษย์
ซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครที่มีการใช้ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะคะยิงศีรษะของตัวเอง
ซึ่งจนถึงขณะนี้อย่างที่บอกไปว่ายังไม่มีการยืนยันว่าเสียชีวิตหรือไม่
ขณะที่ตำรวจนครบานบางเขนตำรวจนครบานบางซื่อรวมไปถึงตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเก็บหลักฐานเพิ่มเติมโดยที่มีทางด้านของพลตำรวจตรีเจริญศรีสาสารักษ์
บังคับการตำรวจนครบานสองนะคะที่มีการเข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
รวมไปถึงพลตำรวจรวมไปถึงผู้บังคับการตำรวจพิสูจน์หลักฐานด้วยนะคะที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
โดยดรวัญชัยนั้นนะคะเป็นผู้ที่ก่อเหตุนะคะใช้ปืนยิงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชัยชัยสงครามอายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นประธานสาขาวิชาบริหารการศึกษาบัณฑิตวิทยาลัย และดรณัฐพลชุมวรธายี อายุ ห้าสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครเมื่อวานที่ผ่านมา
ซึ่งถูกสารอาญารัชดาได้มีการออกหมายจับค่ะ
การเจรจาในการเข้าช่วยเหลือดร ดรวัญชัยนั้นนะคะทางตำรวจนะคะนำโดยพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานนั้นใช้เวลานานกว่าเจ็ดชั่วโมงก็ไม่เป็นผล
โดยดรวัญชัยยังคงมีความเครียดหลังจากเจรจามาเจ็ดชั่วโมงใช้ปืนยิงที่ศีรษะ
ของตัวเองแต่ก็ยังไม่ยืนยันว่ามีการเสียชีวิตหรือไม่
ก่อนหน้านี้ค่ะพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าตำรวจนั้นพยายามที่จะไกล่เกลี่ย
ให้มีการยอมมอบตัวและสู้คดีรวมไปถึงญาติและพี่น้อง
ช่วยเหลือก็มีการเข้ามาเจรจาแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะซึ่งตามหลักยุทธวิธี
ถ้าไม่มีตัวประกันหรือว่าพยานอันตรายตำรวจก็จะไม่สุ่มเสี่ยงเข้าไปชาร์จ
หรือจับกลุ่มเพราะอาจจะเป็นการเสี่ยงต่อบุคคลใกล้ชิดนะคะ
เน้นเรื่องของการเจรจาเป็นหลักซึ่งเป็นไปตามหลักสากล
แม้ว่าจะใช้เวลาหลายชั่วโมงก็ตามแต่ว่าในขณะที่ดรวัญชัยใช้ปืนเจาะศีรษะตัวเองตลอดเวลา
แล้วก็ไม่ได้มีการหันปืนไปหาใครแล้วก็หลังจากเกิดเหตุนั้นนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการรีบได้นำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงอย่างเร่งด่วนต่อไปด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะในส่วนของการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนมีเพื่อนสนิทนะคะของดรวัญชัย
ก็คือดรขจรศักดิ์บุญยมาริกก็ได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า
ดรวัญชัยกล่าวลาทุกคนก่อนลั่นไกสังหารตัวเอง
ซึ่งการเจรจาทั้งเจ้าหน้าที่และเพื่อนสนิทได้พยายามอย่างสุดสุดแล้วนะคะ
ที่จะเข้าระงับเหตุและไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้น
ส่วนการก่อเหตุฆาตกรรมอาจารย์ร่วมมหาวิทยาลัยสองคนนั้น
ทางด้านของดรกระจรศักดิ์เชื่อว่าน่าจะมีการวางแผนมา
เพราะว่าได้มีการส่งอีเมลลาเพื่อนทุกคนแล้วค่ะ
สำหรับการสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวดรวัญชัยในวันนี้นะคะ
ทางตำรวจนั้นระบุว่ามีการติดตามจากบัตรเครดิตที่ดรวัญชัยใช้ในการเข้ามาเช็คอิน
ใช้ค่าใช้จ่ายของโรงแรมที่โรงแรมสุขภาพแห่งนี้แหละค่ะ
เลยทำให้ตำรวจนั้นสามารถดำเนินการแกะรอยจนมาถึงที่นี่ได้
และขณะที่มีการเข้ามาปิดล้อมจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ของโรงแรมนะคะ
ก็มีการแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ว่าดรวัญชัยมีพฤติกรรมที่จะฆ่าตัวตาย
เนื่องจากว่ามีอาวุธปืนและใช้ปืนเจาะที่ศีรษะตลอดเวลาค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากโรงแรมสุขภาพย่านสุทธิสารค่ะ